มาดูเหตุการณ์สืบจากกลิ่นกันหน่อยนะคะเจ้าของหอพักที่อำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรีบอกว่า
ผู้เช่าเนี่ยย้ายออกไปก็ต้องมีการทำความสะอาดถูกไหมทำความสะอาดไปสะอาดมาได้กลิ่นเหม็นเน่า
มากถึงมากที่สุดก็พยายามหาคิดว่าซากสัตว์ตายปีนขึ้นไปเลยนู่นค่ะ
ฝ้าเพดานไปเปิดดูถึงกับพังงะตกใจค่ะกลายเป็นเหตุระทึกเลยนะคะ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้น คุณคะมันคือระเบิดไปซุกซ่อนอยู่บนฝ้าเพดาน นั่นสิ
ถูกพันด้วยเทปกาวที่น่าตกใจคือมันเป็นระเบิดใหม่พร้อมใช้งานแปลว่าสามารถระเบิดได้ทุกเมื่อ
แล้วคุณคะคิดดูถ้ามันระเบิดขึ้นมาโอ้โห คิดภาพไม่ออกเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์ระทึกนี้นะคะที่สุดแล้วตำรวจแล้วก็ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดต้องลงพื้นที่ไปค่ะ
ห้องเช่าแห่งนี้ที่ตำบลกรอกสมบูรณ์นะคะไปสอบถามเจ้าของห้องพักเจ้าของห้องเช่า
ชื่อว่าคุณวิสันบัวสอนบอกว่าหลังจากที่คนคนเช่าคนเก่าเนี่ยย้ายออกไปตัวเองก็มาทำความสะอาด
ระหว่างทำความสะอาดได้กลิ่นเหม็นเน่าเหม็นมากถึงมากที่สุด
คล้ายว่าซากสัตว์ตายแต่ตรวจสอบแล้วมันไม่พบอะ
อาจจะเป็นจิ้งจกเป็นจิ้งเหรนเป็นกิ้งกาเป็นตุ๊กแกอะไรตายก็ว่าไป
แต่ว่าสุดท้ายไม่พบกลายเป็นว่าพอเอาไฟฉายไปส่องดู
กลายเป็นระเบิดซะงั้นก็เลยรีบค่ะรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
ผลิตที่ประเทศเกาหลีรัศมีการสังหาร
เท่าไหร่ สิบห้าถึงยี่สิบเมตร
ภาพใหม่พร้อมใช้งานหลังจากนี้แน่นอนนะคะ
ต้องมีการตรวจสอบต่อไปว่าใครที่เป็นเจ้าของระเบิดลูกนี้
เพราะมันผิดกฎหมายนะจ๊ะคุณเอามาไว้ได้ไง
แล้วมันระเบิดปุ้งป้างขึ้นมาแล้วคนเจ้าใหม่ที่เข้าไปอยู่
เขานอนอยู่พอดีอะซวยเลยอะนะ